สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สด สด ใหม่
ให้เยอะ คุณแม่ไปไหนล่ะ
อ้าว วิ่งมาเหนื่อยไหมคะเจ็บคอไหมคะวัน
พี่หนุ่มเจ็บใช่ไหมเจ็บมาจาก หนูไปไหนมาลูก
กลับเหนือแม่ต้องเอ็นเก้าห้าถึงจะอยู่นะคะ

หนักมากแม่ขนาดวันนี้ฝนตกที่เชียงใหม่นะ
ก็ยังเกินมาตรฐานอยู่ยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ

พายุฤดูร้อนแบบว่าลูกเห็บตกเต็มเลยอะ
แต่อากาศไม่ได้ดีขึ้นแม่มันก็ลดไปประมาณยี่สิบ ยี่สิบไมโครกรัม
คือจริงต้องบอกว่ามีพายุฤดูร้อนเข้ามาช่วงนี้นะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการรายงานนะคะ
บอกว่า สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ
ภาคเหนืออีสานภาคกลางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
รวมไปถึงภาคตะวันออกอันนี้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ
แบบนี้ก็จะทำให้มันมีอากาศแปรปวนมีฝนฟ้าขนองนะคะ
ลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตก
ก็คือทางเหนือเนี่ย มีบางพื้นที่ที่มีลูกเห็บตกด้วยนะคะ อืม
รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ด้วยค่ะ

เขาบอกฝนฟ้าขนองเนี่ยถ้าจะมีก็คือจะมีแม่ห้องศร

หลายคนก็บอกว่าตกเถอะ
ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะคะ
ถ้าไปดูที่ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ
พบเกินค่ามาตรฐานในกรุงเทพนะคะด้วยเลย
เชียงราย เชียงใหม่ น่าน แม่ห้องศร
พยาวลำพูนลำปางแพร่
อุตรดิษฐ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์
นี่คือไล่มาทางเหนือเนี่ยกวาดเกือบเรียบเลย
นครสวรรค์อุทัยธานี
สิงห์บุรีลบบุรีสระบุรีอ่างทอง
ปราจีนบุรีสะแก้วเลย

ดังนั้นตอนนี้อย่างที่บอกไปก็ต้องลดกิจกรรม
ถ้าไม่จำเป็นกิจกรรมกลางแจ้งช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบว่าหยุดพักหน่อย

เพราะจริงเราเห็นหลายเคสมากค่ะบางคนเนี่ยซื้อไอ้ตัวกลอง
กรองแบบไอ้พวกเครื่องกองอย่างนี้ค่ะตัวฟิลเตอร์ต่าง
พอเอาไปใส่ปุ๊บโอ้โหผ่านไปสามวันหยิบออกมาปรากฏว่ามันดำเลยทีเดียวอย่างนี้
หรือแม้กระทั่งบางคนตอนนี้ก็มีการแชร์เรื่องของอาการต่างนานา
อย่างมีบางท่านที่บอกว่าเป็นน้องสาวเนี่ยค่ะตัวพี่ชายเขาเนี่ยไปทำงานอยู่ที่เชียงใหม่
ก็เป็นแบบว่ามะเร็งมะเร็งปอดอย่างนี้

มะเร็งโพงจมูกค่ะโทษทีมะเร็งโพงจมูก
เขาคาดการณ์ว่า เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองค่อนข้างดี
แต่แบบเอ๊ะพอไปทำงานสักพักนึงเลือดกำเดาไหลอย่างเงี้ย
เป็นภูมิแพ้ต่างอาการมันก็กำเริบขึ้น

เหมือนกับเด็กที่เด็กน้อยที่เชียงใหม่
ที่แม่เขาบอกโอ้โหลูกเขาแบบเลือดกำดาวแบบไหลแบบ
เขาก็เลยขอแบบว่า จะทำยังไงกันดี

คือจริงเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของการเผาในประเทศมันก็มี
แล้วก็ในแถบที่เป็นแบบเพื่อนบ้านเราก็เผาด้วย
ดังนั้นมันก็เลยเหมือนแบบประจวบรวมกันไปเยอะเลยค่ะ

สองพี่ขนาดฝนตกแล้ววันนี้ฝนตกหนักด้วยนะ

หล่อนกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย กลับมาถึงตอนเช้าไหม
แต่เห็นเขาแชร์ภาพภาพหนึ่งอะเนอะที่แบบว่า

ดอยสุเทพ เอออี เจี๊ยบ ก็ลง มอง ไม่เห็นไปเลย
ดอยหลวงเชียงดาวแม่แต่เมื่อเช้าอยู่ตรงสนามบินอะ
มองไปดอยสุเทพทีจะเห็นไม่เห็นคุณแม่
แล้วมันก็แบบคือในคือตอนขับมามันเหมือนแบบ
หมอกลงทั้งวันทั้งคืนมันไม่เห็นทางข้างหน้านะขนาดมองทางตรง
ถูกต้องไหมมันอาการออกภายในสามวันห้าวันแต่เขาบอกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยโอ้โห มันระยะยาว
แล้วกว่าจะไปรู้อีกทีนึงคือต้องไปตรวจแบบ
เสื้อนี่มันจะออกมาหมดแล้วเนี่ย ปิด อุ้ย อุ้ย แต่มันหนักจริงๆแม่แบบเด็กๆแบบเขาต้องใส่กันต้อง
คือตอนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ เอ็น เก้าห้า ถึงจะเอาอยู่ไหม
อันอื่นมันไม่อยู่ ก็เมื่อก่อนอย่างที่บอกไง
แค่แบบว่าตอนนี้หนองคายบึงการที่เราคิดว่าอากาศสุดยอดเลยอย่างเงี้ย ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นแบบว่ามีฝุ่นหนา บางวัน
เขาบอกโอเคมันก็เกิดจากการเผาของประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละ
เชียงรายอย่างเงี้ย เชียงรายสมัยก่อนเรารู้สึกไปแล้วโอ้โหอากาศมันประเสริฐถูกต้องไหม เชียงรายไหม
สมัยคุณไปบวชอะ อากาศดีไหมล่ะ อืมถ้าคนเราประพฤติดีมันก็จะดี ดีมาก
เห็นคุณไปบ่อยมันแปลก โอ้สาบานไหม ฉันไม่ได้ไปบ่อย

เขาไปบ่อยเมื่อก่อนไปบ่อยนะคุณอะ

ตรงจุดผ่านเนี้ยจุดผ่านระหว่าง

คำถามที่คำถามหนึ่งก็ถามกันทุกวันนี้

อุ๊ย แล้วไง

มันเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนประตูมิติ

มีเมืองลับแลมีเมืองบังบด

เมืองรับแร่เมืองบางบทที่ครั้งนึงเนี่ย
เคยเอามาทำเป็นหนังเลยที่ผีจ้างหนังไงเธอ

ผีจ้างหนังเนี่ยเขาเอาเงินมาให้

ปรากฏ ว่า เขาบอก ไม่ใช่เงินเป็นใบไม้นะเงินก็เป็นเงินนั่นแหละ ครับ

แต่วันนี้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลย

เขาโพสต์ภาพที่วังนาคิน

หลังอยู่ ตรงต้นมะเดือเนาะ อืมอันเนี้ย

แถลงนี่ไง เนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ

มันเหมือนภาพตัดต่อหรือ แต่งภาพหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เหมือนภาพตัดต่อหรือเปล่าเขาก็ยืนยันรับประกันเขาไม่ได้ตัดต่อร้อยเปอร์เซ็นต์
คือพ่อจ้ำก็บอกคนนี้คือใครเขาไปถามพ่อจ้ำที่คอยสวดอยู่หน้าศาลน่ะ
เขาจะมีคนคอยสวดอยู่หน้าศาลน่ะ พ่อจ้ำชาวการก็เปิดเผยว่า
ไม่เคยปรากฏเห็นคนใส่ชุดดำเข้ามาที่คำชโนธถ้าเป็นเสื้อดำใส่กางเกงสีอื่นเนี่ย
พอมีก็เป็นไปได้ทุกอย่างอย่างแหละเพราะเมืองแห่งนี้เขาเรียกว่าเมืองบังบด
แต่ทำไมตัวเขาเล็กเหรอเธอ อ๋อ ถูกต้องค่ะอันนี้เห็นด้วยค่ะก็ไม่เล็กนะ
ในนั้นมีกล้องวงจรปิดเปิดดูสิคะว่าใช่คนไหม เออ แล้วในกล้องวงจรปิดจะเห็นหรือเปล่า
เพราะนางมีกล้องวงจรปิดทุกจุดเหมือนกันถูก นะครับแล้วก็เขาบอกเมืองแห่งเนี้ย
เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์อะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในวันข้างขึ้น อืม
ภาพเนี้ยถ่ายวันที่สี่มีนาคมเป็นวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสี่
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าไอ้ขึ้นสิบสามค่ำเดือนสี่เนี้ย
บริวารของพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ยอาจจะมาออกมาปรากฏตัวให้เห็นก็ได้
ภาษาเขาจะเรียกว่าอาจินไตนะครับเป็นไปได้ว่าเออ
ข้างขึ้นเนี่ยเราอาจจะเดินสวนกันไปมาก็คือเป็นเหมือนแบบว่า
เหมือนกับหนังเกาหลีที่เขาทำขี่ม้าผ่านดงไผ่อะเธอเรื่องอะไรนะ อืม
เตรียมไว้หนู ขี่ม้าผ่านดงไผ่เลย แต่ว่าอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
แกก็ออกมาบอกนะบอกว่า ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือน่าจะเป็นเหมือนแบบ ว่า
ภาพตัดต่อ ไม่ใช่เออหนึ่งเป็นเป็นก็เป็นไปได้ กับสองก็คือเป็นเหมือนกับว่า
มีใครเอาสีไปไปทาแบบรูปไปไปแต่งรูปไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็นเรื่องของเงา เออแต่ไอ้เงาเงาขอตัดทิ้งค่ะไม่ใช่เงา
แต่แต่งรูปแบบเป็นไปได้ ถูกเพราะมันชัดเกิน มันดูชัดมากเลยเนอะ
ไปฟังเสียงพ่อจ้ำเขาสักนิดหนึ่งก่อน พ่อจ้ำอะ
สามารถเห็นได้ทุกอย่างเป็นเมืองลี้ลับนะปัญญาธรรมสามารถ
ที่ขึ้นมา อ่าเพราะตรงนี้เพราะตรงนี้มันคือว่ามันคลังคลัง
ถ้าว่าตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็สามารถที่จะ มือ
อาจจะเคลื่อนไหวไปนั่นก็ได้นะ ไปค่ะ น่ะ
เต็มไปหมดเลยเธอแล้ว คือพี่ไปกระเทยไปกับกระเทยประมาณสักยี่สิบสามสิบคนเต็มเลยเหรอ
กระเทยก็เสียงดังไงเธอกระเทยไปกับความวุ่นวาย
อันนี้คือครั้งแรกที่พี่เริ่มมีความศรัทธา
ก็ไปไหว้แล้วตอนนั้น คนขับรถตู้บอกว่าไงรู้ไหมไปแล้วออกมาด้วยนะ จากตรงนี้แหละ
อะไรอย่างเงี้ยฉันจะไปอยู่ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏไปปุ๊บกำลังนั่งสวดก็มีพระไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปข้างในทำไมแบบคนใส่ชุดขาวนั่งกันเต็มไปหมดเลย
ใครบอกเหรอว่าเราจะมาสวดมนต์กันอะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกว่าไม่มีใครบอกก็มีแต่กลุ่มพวกคุณอะ

แก่นอะแก่นที่เมื่อก่อนทำ เออ ก็ไปนั่งข้างๆเขาอะป้าป้ามาทำอะไรไปผลักเขาด้วยนะคะอ่า พี่แก่น
ป้าป้ามาทำอะไรโอ้ยพวกนี้อะไรก็ไม่รู้หยิ่งจังเลยไม่ยอมพูดกับฉันว่ะ
นางพูดอย่างนี้ตั๊กทะแหลดก็ไปนั่ง เขาไม่คุยด้วยเขานั่งนิ่ง เขาไม่คุยด้วยเขาไม่คุยด้วย
แล้วทุกคนนั่งตัวตรงหมดอย่างเงี้ย หมายถึงพวกพี่ก็เห็นด้วยทุกทุกคนที่ไปเห็นกันทุก
ช่างแต่งหน้าไปกันหมดคือป่อมวินุ่งวินิดอะไรไปกันหมดก็ตั๊กทะแหลดก็ไป
แต่คนเดียวที่ไม่เห็นคือฉัน อ้าว ใจมันบาปมั้ง เออฉันน่ะเป็นคนที่
แต่กระเทยก็คือสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองกระเทยเท่ากับสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวกลับมาเล่าต่อขอรบทรงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ

ที่เป็นรีมอนโฮเล่นใช่ไหมที่ขี่ม้าข้ามไป

อาจจะเป็นของจริงก็ได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ย

ที่เขาติดหน้าติดตามมาอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้

อีกแล้วเหรอ ภายในเดือนเนี้ยเพนตากอนจะเปิด
เผยหมดทุกอย่างกับคำถามที่มวลมนุษยชาติเนี่ย
ใน Netflix อะถูกต้องไหมล่ะที่แบบเขา

อืมนะ

กรณีของชายคนหนึ่งออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมนะฮะ

ทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยให้ช่วยเหลือ

ไปกับแฟนเขาไปกับภรรยาเขานะครับ

ชายคนนี้เคยไปทำงานที่เกาหลีกับ

ไปเป็นผีน้อยอยู่ที่นู่น แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย อืม

กลับมาที่เมืองไทยก่อน ส่วนตัวเขาเองเนี่ยอืม

มาให้เมียนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ประมาณสักปีหกสองเขาบอกว่า
เขาสงสัยว่าเมียเนี่ยจะมีคนนู้นคนนี้

แล้วก็เมียไปเป็นหนี้คนนู้นคนนี้เขาก็ใช้เงินให้

วันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะปรากฏว่า

อ่าในแปดสามห้าห้าสามแปดนี่นี่อันนี้ไปถูกเลขนี้

ตั้งแต่ประมาณสักปีหกสี่จนถึงวันนี้

เขายืนยันว่าเขาเองก็ยังคบหากันอยู่
แต่ส่วนเมียเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยชายคนนี้เขาบินกลับมา

ถูกจับเพื่อเป็นผีน้อยพอถูกจับเป็นผีน้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็เลยผลักดันกลับมาที่เมืองไทย

ทีนี้มันก็ต้องมีการไปไล่ดูว่า

มีการจดทะเบียนสมรสกับฝ่ายหญิงหรือเปล่า

ก็ดูแลกันอยู่เพราะฉะนั้นขอใช้คำว่า

จริงแล้วเนี่ยในปีหกสองถ้าเลิกกันไปแล้ว

จริงแล้วเนี่ยคุณเลิกกันหรือยัง

เขาถูกรางวัลที่หนึ่งหรือยังไม่เลิก

ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจริงแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเอาหลักฐานในปีหกห้า

ว่าปีหกห้าเนี่ยคุณมีการ
พูดคุยลักษณะเชิงผัวเมียกันไหม

เงินเนี่ยเข้าไปที่บัญชีของลูกสาว

มันก็เป็นเรื่องที่ พ่อเนี่ย อ๋อมี ลูกอยู่ด้วย

ตัวผู้หญิงคนนี้นั่นก็คือคุณหวีเนี่ย

เขาเองเนี่ยก็โอนเงินไปให้น้องสาว

ก็มีการโอนเงินเนี่ยไปให้ทางเจ้าหนี้

วีนะอืมเดี๋ยวเพราะถ้ารู้

อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คุณหวีก็บอกเขา

แล้วก็หลักฐานต่างๆนานาเนี่ยมันก็มี
ความเชื่อมโยงมันมันน้อยมาก

เป็นพยานยืนยันจากพยานบุคคล

จริงฝ่ายชายมีการโทรศัพท์ไปหา

เลิกจะเลิกกับหวีแล้วแล้วก็เลิกแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่อยู่แล้วอย่ามายุ่งกันนู่นนี่นั่น

เขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเลย ตัดขาดเลยคือตัดขาดกันเลย

ถามว่ามีการพูดคุยอยู่บ้างไหมก็มีประปราย

ส่วนในเรื่องของลูกฝ่ายชายก็จ่ายเงินดูแลลูกไป

ส่วนหวีเองเนี่ยถามว่าเอาเงินมาจากไหนไป

แล้วเขาไปซื้อลอตเตอรี่มาก็ถูกสิบสองล้าน

สร้างบ้านแล้วก็ซื้อรถ
หลังจากนั้นเนี่ยประมาณกุมภาที่ผ่านมา

ซึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้นอะ

อ้าวแล้วยังไงเนี่ยเขาไปแต่งงานกับชายคนนี้

ปรากฏว่าเรื่องมันเพื่อนเพื่อนของเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาย้อนไปเลยบอกว่าจริงแล้วสมัยก่อน

หวีเนี่ยเป็นแฟนกับตำรวจคนนี้ก่อนอยู่แล้ว

ออกมาเรียกร้องอันนี้ เอกเนี่ยมาแย่ง
แล้วก็เหมือนกับพาหวีเนี่ยไปอยู่ที่

ยังไปคบหาไปพูดคุยอยู่กับ ตำรวจในนี้หรือเปล่า กับ ตำรวจอืม

ก็แต่งงานกันเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา
แต่ล่าสุดวันนี้ประเด็นก็คือมันน่าจะจบแล้วตรงที่ว่า

เขาไม่เอาแล้วหกล้านเขาเอาแค่สองแสนห้า
ให้มันจบไปเลยเพราะว่าเป็นค่าดาวน์รถ

หกล้านเหลือสองแสนห้า เออหวีก็เลยบอกว่าโอเค
งั้นก็จบปัญหาเลยก็เอาไปแล้วอย่ามายุ่งกับเขาอีก

แต่ตอนหลังเจรจาไปเจรจามาก็เลยสองแสนห้า

ไม่มี เรื่อง มันเสียงเก่าแล้ว
อยู่ประมาณ ก็คือจบตรงนี้ จบที่สองแสนห้า

เพราะว่ามันเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งอันนี้

ที่เขายอมมาสองแสนห้าเพราะเขาสงสารลูก

เรียกว่าใช้อาวุธปืนเนี่ยค่ะยิงแบบหมดแม็กซ์เลยแล้วยิงมั่วซั่วกันไปโดนทั้งแบบว่าคนที่มา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกสองรายค่ะเรื่องราวเกิดขึ้นที่ถนนสายสามสี่ศูนย์
สุพรรณบุรีชัยนาฏ ก็ คนที่ยิงก่อเหตุเนี่ย
พอยิงเสร็จปั๊บขับรถหนีหนีไปที่ตัวเมืองชัยนาธค่ะ
ตำรวจเองก็ไปตามคุมตัวนะคะชื่อนายสุภชัยสุ่มเมืองหรือว่าอาร์ต
ไปจับได้ที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรหลังจากที่
ภรรยาเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับตัวไปรักษาเนื่องจากว่าเขามีอาการคุ้มคลั่งค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยนำตัวมาให้หมอฉีดยากล่อมประสาทเพื่อสงบสติอารมณ์
หลังจากนั้นก็มีการประสานงานนะคะ ก็ได้ทราบว่าเป็นผู้ก่อเหตุยิงคนตาย
ก็เลยมีการควบคุมตัวไปที่สภ.เมืองชัยนาทพร้อมกับของกลางเป็นรถกระบะ
ตัวผู้สื่อข่าวเองก็มีการรายงานนะคะบอกว่าแม่ และญาติ ของผู้เสียชีวิตเนี่ยไหนเพื่อนสุกปะ
ผู้เสียชีวิตก็คือเป็นแฟนนะคะของผู้ชายที่ขับรถพ่วงอะค่ะ
คนนั้นเนี่ยไม่ได้รู้อิโน่อีเหน่อะไรเลย
ตัวผู้ชายบอกว่าอยู่ดีได้ยินเสียงปืนปั้งมา

หันไปอีกทีคือตัวผู้หญิงที่นั่งมาข้างตัวแฟนสาวก็คือฟุบไปเลย

คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะขับรถไปส่งของให้เพื่อนที่ภาคใต้

บอกระหว่างทางเจอรถจักรยานยนต์ขี่ปาดไปปาดมา
ตัวเองก็เลยยิง ปืนออกไป ด้วยความ โมโห ไม่ แน่ใจ ไม่รู้
แล้วภาพก็ตัดจำอะไรไม่ได้
ส่วนฉนวนการก่อเหตุก็น่าจะเกิดจากความเครียดส่วนตัวค่ะ
อันนี้ลองฟังเสียงดูว่าเขาว่ายังไง

ไม่แน่ใจเลยผมไม่รู้ตัวตอนนั้น

ตอนที่เองยิงข้ามฝั่งไปหาสิบล้อเนี่ยเองไปยืนหน้า

เห็นอาการแบบนี้นะคะตรวจฉี่มาม่วงมาเลยค่ะ

มาเลยค่ะม่วงมาเลยนะคะแต่ว่าคุณยิงไปแบบนี้มันกลายเป็นว่า
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตโดยที่เขาไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรเลย
เขาก็ขับรถนั่งรถมากับตัวแฟนนุ่มของเขา
รถพ่วงสิบล้อเนี่ยค่ะ ปรากฏว่า ยิงเข้าไปแล้วเสียชีวิตเลยตัวแม่ผู้เสียชีวิตเขาก็บอกอะค่ะบอกว่าเขาไปทำเรื่องเอกสารเพราะว่ารู้เรื่องตอนสองทุ่มกว่าเสียใจมากเลยค่ะลูกเขาไม่เคยมีปัญหากับใคร
ทำงานหาเงินอย่างเดียวเขากับแฟนเขาเนี่ยรักกันดี
ไม่เคยทะเลาะกันไปไหนก็จะไปด้วยกันตลอด
คิดว่าคนก่อเหตุน่าจะยิงมั่ว ซึ่งตัวคุณแม่เองเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้เจอตัวผู้ต้องหา
ก็อยากจะเห็นหน้าเหมือนกันอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องยิง
เนื่องจากว่าตัวคุณแม่เองเขาเพิ่งจะคุยกับลูกช่วงเช้า
แล้วตอนมืดเนี่ยก็มารู้ข่าวแบบนี้คือทำอะไรไม่ถูก
ความรู้สึกก็คือช็อกไปเลยค่ะลองไปฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
ช่วงเช้าเขาโทรมาคุยกันว่าแม่หนูสั่งของให้แม่นะแม่ไปเอาของนะ เดี๋ยวเขาจะออกไปเอา พอเย็นมาได้ภาพข่าวตอนมืดๆเนี่ยแล้วเขาท้องทุ่มเนี่ยมันก็ถอยแล้วค่ะถอยไม่ลงแล้ว ทำอะไรไม่ถูกเลยอยาก เห็นทำทำไม อืม อืม อืม อืมเนาะอืม อยากอยากฝากอะไรไปถามเขาไหม ไม่
ไม่อยากไม่อยาก อยากจะเห็นหน้าอย่างเดียว อืม แค่อยากรู้ว่าทำทำไม ใช่ค่ะ ไปค่ะ

ปรากฏว่า เขาบอกใต้บ้านเขาอะ มีบ่อน้ำมัน
ใต้บ้านที่เขาอยู่อะมีบ่อน้ำมัน
ถ้าจะขายตรงเนี้ย มูลค่าสามแสนล้านบาท

มีน้ำมันนี่หมายถึงที่ประเทศไหนคะ

แล้วยังไง ว่า ทำไม อุ้ย ปรากฏว่า เอาอย่างนี้ มาทำมูเตรู
มามูเตรูหน่อยอ้าหัวเราะแล้วหัวเราะแล้วหัวเราะแล้วเริ่มหัวเราะแล้วหนึ่ง แล้วไงเอาสิ
พระก็สวดมพระหลวงพ่อสง่าหลวงพ่อสง่าเธอ
ขายได้ มูลค่าสามแสนล้าน อุ้ยพูดไปเล่นน่ะ ขายได้แล้วเหรอ
เขาบอกขายได้แล้วมีคนมาขอซื้อในราคาสามแสนล้าน
หลวงพ่อเนี่ยพิธีปลุกเสกขายได้ว่ะ เขา ขายได้แล้วเหรอ
ขายได้แล้วเหรอ เหรอ เขาบอกเขาขายได้แล้ว เขาบอกตอนเนี้ยในตามข่าวเราก็ไม่รู้ว่า
ไหม นี่ปรากฏว่านี่พระก็เลยเป็นพระที่ดังมาก
กลายเป็นพระที่ดังภายในแวบตาไปเลย

นะฮะ หลวงพ่อสง่า
เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงจังหวัดชนบุรีเนี่ย
นั่นตอนนี้ดังมากลูกศิษย์ลูกหาเต็ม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

ก็ทำใจก็ต้องปล่อยให้เป็นไปธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติไปให้น้ำขึ้นน้ำลงสวยดีออก อะ จริงจริง ดีกับคนอื่นให้มันไป
ขนมงขนไม้ออกมานะ เร็วเร็ว แล้วเนี่ยหนูไม่ต้องไป
เขาเรียกสารแน นะครับแหมเรียกแว็บหาย อะไรนะ นั่นแหละ วางแผนชีวิตไว้ บ้างนะ
ตายเร็ว พระดังในแว็บตา เหมือนเป็นศัพท์ใหม่ของพี่มดมาอีกแล้ว
ใช้คำแหมมึงเป็นผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นอีหนุ่มวันหนึ่งมึงพลาดขึ้นมานะ
อะไร ใช้คำว่าพริบ ตา ฉันจะไม่ข้ามศพเธอ แต่ฉันจะ เหยียดเหยียดอย่างเงี้ย
ตายแล้วเหรอ อ๋อมองแบบเหยียด ไม่ข้ามฉันไม่ข้ามศพใคร
เร็วเร็วเร็วจะเอาอะไรจะขายไหมจะขายของไหมเร็ว เร็วเร็วเร็วตายแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะเอา แค่ นั้นพอ
มันสะใจกว่าช่วงหน้าแซนนางบอกแล้วนางจะฟ้องแม่แตงโมเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง

โดดพุ่งเหลาชิงทองกลางห้างดังเชียงรายนะครับสุดท้ายเนี่ยคว้าลม
แล้วก็เพ่นหนีมือเปล่าไปนะครับคือวันนี้คุณผู้ชมครับสิบสามมีนาคมนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าเหตุเนี่ยมันเกิดนะฮะคือคนร้ายเนี่ย
วิ่งราวทรัพย์ในร้านทองนะฮะย่านจังหวัดเชียงราย
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดไปจับภาพคนร้ายได้นะครับเป็นชายคนหนึ่งเนี่ย
หมวกแก๊ปสีขาวน้ำเงินเสื้อยืดแขนยาวสีดำนุ่งกางเกงขายาวสีดำ
ใส่รองเท้าผ้าใบสีเทาทำทีเป็นเดินผ่านหน้าร้านที่เนี่ยนะลองดูนะฮะ
อ่าเนี่ยนะครับ ที่ในช่วงที่พนักงานเนี่ยนะฮะ
กำลังเก็บทองอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเดินเดินเดินเดิน
นี่นี่เห็นไหมล่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย
มานี่สิเอามานี่ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
เนี่ยฮะ เออคือคนร้ายเนี่ยตรงปลีเข้าไปนะครับแล้วก็เหมือนแบบพยายามกระโดด
ข้ามเคาน์เตอร์แล้วก็พยายามไปชิงทองเนี่ยฮะ เนี่ยครับ วืดเวอร์ มือไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
คือพนักงานก็ไหวพริบดีครับดึงถาดแหวนทองหลบคนร้ายได้ทัน
ทำให้คนร้ายเนี่ยคว้าทองไม่ถึงนะครับ ก็เลยได้แต่คว้าเอาพระเครื่องที่อยู่
บริเวณหน้าร้านแล้วก็วิ่งหลบหนีไป หลังเกิดเหตุนะฮะตำรวจที่สภ.บ้านดู่นะครับ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับทางสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
โดยคุณอนุพันธ์เป็นเจ้าหน้าที่ของร้านทองเปิดเผยให้ฟังบอกว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย
พนักงานภายในร้านเนี่ยกำลังจะเก็บร้านก็ได้มีการนำเอาทองรูปพรรณเนี่ยมาใส่รวมกันไว้
จังหวะนั้นคนร้ายเนี่ยผ่านมาแล้วเห็นพอดีก็พยายามจะเข้าไปชิงทองนะครับ
ซึ่งพลาดนะคุณผู้ชมครับ พลาดนะฮะจั่วลมนะคุณผู้ชมครับ
ส่วนพระเครื่องที่คว้าไปจากหน้าร้านคนร้ายเนี่ยทิ้งเอาไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบเมตร
เบื้อง ต้นเจ้า หน้าที่ตำรวจก็สอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์โอ้โห อืม
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดรวมไปถึงติดตามตัวคนร้ายตามเส้นทางต่างๆ
เชื่อว่าคนร้ายนั้นหลบหนีนะฮะเชื่อว่าเดี๋ยวจะจับตัวคนร้ายได้เร็วนี้
ลองดูภาพอีกสักครั้งตอนที่เดินไป อ่า นี่นี่นี่กำลังเก็บนะเก็บร้านละ
ไปเถอะฉันกลับบ้านแล้วนะ นี่นะเอาไปไป เก็บของ นะเออไป อืม เอาเข้าภาคไปด้วย
เออเอาทองออกมานะอะทองนะ เอา นี่นะ เออเอาจัดเรียงไว้ อ่า
อ้าวถาดเถิดออกมาแล้วเอาไปถาดออกมาคนร้ายมานี่นะดึงทองหนีอย่างนี้
โอ้โหจัวลมแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ ไปนะฮะอืมนี่ดูอีกครั้งหนึ่ง อู้ดี นะไม่ได้อะไรเลย อืม
วินาทีอ้าวมาจั่วล้มนี่เห็นไหมล่ะไม่ทันโอ้โห
เนี่ยครับ อะโอ เค นะกำลังตามจับอยู่นะครับ อืม เลิศอะ
นะ อะอีกหนึ่งเรื่องไม่จบไม่สิ้นสักทีเนาะแตงโมก็
ตำรวจข่าวสารบอกไม่เห็นจะมีเลย

แล้วก็บอกเอ้าแม่แม่ไปฟังมาจากไหน
เพราะเขายังยืนยันว่าไม่มีคลิปเสียง
เพราะว่าเสียงแม่บอกโอ้โหแม่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
แม่รู้สึกว่าลูกสาวแม่ตายแปลก
นางว่าอย่างนั้น ปรากฏว่าแม่ได้เงินจากปอลูกปอกับลูกโรเบิร์ตแล้วเนี่ย
เก้าล้านกว่า อีกสี่สิบกว่าล้านใครจะชดใช้แม่ ค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าน้องโมเนี่ยแม่ไปดูแล้วรายรับของเขาเนี่ยก็เยอะอยู่
ถูกต้องไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรับผิด ชอบหน่อยแม่ว่าอย่างนั้นนะ
ว่าอย่างนั้น แม่เขาว่าอย่างนั้นเนี่ย แม่ว่าอย่างนั้น
ปรากฏล่าสุดแซนนางก็เสียกลับเดี๋ยวก่อนนะคะแม่
แม่จะมาให้หนูชดใช้กันอีกสี่สิบกว่าล้านอะพวงมาลัยเรือหนูยังไม่ได้จับเลยค่ะ
ภาพเมื่อกี้ตอน birthday นะ birthday แม่ก็ลูกปอกับลูกโรเบิร์ตเขาให้เงินมาแล้วเก้าล้านสอง
ปรากฏแซนวิสาพัฒน์เนี่ยเป็นหนึ่งในจำเลยคดีการเสียชีวิตของแตงโม
ถูกต้องไหมครับวันนี้เขาไปพร้อมกับทนายความส่วนตัว
เขาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการฟ้องแม่หรือแม่เนี่ยนะฮะนางพนิดาสิริยุทธโยธินเนี่ย
ว่าจริงเรื่องราวไม่มีอะไรเลยเพียงแต่แซนรู้สึกว่าเรื่องที่สื่อสารออกไปอะ
มันแรงเกินไปกว่าที่แซนจะรับได้เพราะเป็นเรื่องของการละเมิดศาล
ข่มขู่พยานหรืออะไรต่างต่างเนี่ยส่วนเหตุผลในการฟ้องแม่เนี่ย
ก็คือคุณแม่เนี่ยแจกหลักฐานเท็จอยู่หน้าศาล อันนั้นน่ะคือไม่ไหวแล้ว
ถามว่าก่อนที่จะฟ้องอะได้มีการพูดคุยกับแม่ก่อนไหม แซนว่าแซนไม่มีอะไรจะคุยกับแม่แล้วนะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราทราบหลังจากสื่อด้วยซ้ำไปหลังจากสื่อออกด้วยซ้ำไป
เพราะวันที่คุณแม่แจกเอกสารตนก็อยู่ในห้องพิจารณาคดี
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของเรายื่นฟ้องต่อสารไปโดยสารก็รับคดีเอาไว้
นัดไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบสอง พฤษภาคมเรามีเสียงไหมลูก
ไม่มีมั้ง อันนี้อันเก่า เอามีอันใหม่ใช่ไหมมี อันใหม่นะมีไหม อ่ามี ลองไป ก่อนเลย
โอเคนี่อันใหม่ คุณแม่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณแม่ทำไปมันไม่ถูกต้องค่ะ มันเกินไปเยอะเลยค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ
อย่างล่าสุดที่เราได้คุยกับคุณแม่นี่คือนานแค่ไหนแล้วครับหรือว่า
หนังสือมอบอำนาจให้ประธานชมรมไปทำการยื่นฟ้อง
อันเนี้ยแซนแม่เรียกมา สี่สิบจุดแปด ล้านแซนขอเรียกกลับ สี่สิบ จุดแปด ล้านบาทเหมือนกันสองเรื่องการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็คืออะไรการเอาเอกสารที่คุณแม่ไปแจกหน้าศาลนั่นแหละแต่แซนน่ะไม่ได้เรียกค่าเสียหายเพราะว่าเป็นคดีอาญาอย่างเดียวแต่อันเนี้ยจะเอาความไปถึงที่สุด หลังจากเนเท่า กันี้ยคุณแม่จะประสานพูดคุยแซน

ที่มีข่าวมาตอนแรกอะ ปรากฏพอตอนหลังเนี่ยก็เลยมีการชี้แจงกันไปว่าสื่อไม่ได้พูดเองแต่มันเป็นเพราะว่าแม่เนี่ย เขาเอา เอกสารไปแจก อยู่ที่หน้าศาลเลยวันนั้น ก็คือเป็นเอกสารจากทางแม่นั่นแหละมีมี เอกสารมาค่ะ แม่เป็นคนแจกเลย แล้วคลิปเสียงอะไรแล้วแม่เขายืนยันแน่นอนอู้แม่ได้ยินหมดแล้ว แม่ สงสารน้องโมอืมแม่ ยืนยันแบบนั้น

นี้หารู้ไหมว่าการที่ผมชี้หรือว่าผมตั้งกลางแจ้งแบบนี้นั่นคือสัญญาณเตือนให้
รีบหนีค่ะอ๋อเหรอคือคลิปวิดีโอนี้ระบุขึ้นมาบอกว่ารั่น
Danger Danger วิ่งค่ะมันอันตรายอันตราย อ๋อแต่นางตื่นเต้น
มัวจะถ่ายคลิปกัน อ่าบางคน ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร เขาไม่รู้บางคนไม่รู้
ซึ่งดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ออกมาให้ความรู้เรื่องนี้นะคะ
บอกว่าการที่อยู่ดีผมตั้งอย่างนี้มันคือสัญญาณของฟ้าผ่า
เวลาที่มันจะเกิดฟ้าผ่าเนี่ยค่ะมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของประจุ
ไฟฟ้าบริเวณเหนือพื้นดิน แล้วมันก็ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตอืม
แบบที่เรารู้สึกได้ว่าอย่างเช่นขนลุกชัน ผมตั้งชันขึ้นมาแบบ อะ
คำแนะนำก็คือหาที่หลบที่ปลอดภัยค่ะอย่างเช่นหลบเข้าไปในอาคาร
หรือเข้าไปในรถยนต์เข้าไปในรถยนต์นี้คือห้ามแตะตัวถังที่เป็น
โลหะด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีที่ที่เราจะหลบไป
มันอยู่กลางแจ้งอย่างนี้ทำยังไงให้พยายามขดตัวให้เล็กที่สุด
โดยทำท่านั่งหลบภัยยองค่ะย่อตัวให้ลงต่ำกว่าสิ่งรอบตัวให้มากที่สุด
รวมไปถึงพยายามสัมผัสพื้นให้น้อยที่สุดด้วย แล้วก็คือให้เกิดจุดห่างระหว่างอวัยวะที่สัมผัสพื้นสองจุด
ให้น้อยที่สุดอาจจะแบบคู่เข่าอะค่ะแล้วก็เขย่งเท้าเล็กน้อย
เพื่อจะลดพื้นที่สัมผัสกับพื้นจากนั้น ก้มศีรษะนำมือปิดหู
เพื่ออะไรเพื่อป้องกันเสียงดังจากฟ้าผ่านั่นเอง
ทีนี้ตามสมมุติฐานเขาเชื่อกันว่าเวลาถูกฟ้าผ่าเนี่ยค่ะ
อันตรายที่รับจริงจริงของเราเนี่ยนะคะมันเกิดจากกระแสไฟเนี่ย
จะวิ่งลงไปที่พื้นอืมพอจากพื้นเนี่ย
มันก็จะตามจุดลงมาจากที่ฟ้าผ่าใช่ไหมคะไหลเข้ามาที่ตัวเรา
ดังนั้นอย่างที่อาจารย์เขาบอกไปคือเราต้องเอาจุดที่สัมผัสพื้น
มันน้อยที่สุดทีนี้อันตรายจะเกิดขึ้นมากหรือน้อย
มันจะขึ้นกับแรงดันไฟฟ้าช่วงเก้าเขาบอกว่า
ซึ่งมันจะเป็นความต่างศักดิ์ที่ตกคร่อมระหว่างจุดสองจุดของร่างกาย
คือถ้ายิ่งทั้งสองจุดมันอยู่ห่างกันมากเท่าไหร่
อย่างเช่นเราก้าวเท้ายาวยืนอยู่บนพื้นโดยที่เท้าสองข้างมันแยกห่างออกจากกันเนี่ยค่ะ
โอกาสที่จะเกิดแรงดันไฟฟ้าช่วงเก้าก็จะมากตามไปด้วย
ดังนั้น ถ้าเรานั่งยองแล้วเท้าชิด แรงดันไฟฟ้าช่วงก้าวเนี่ยจะน้อยกว่าเวลาเรานอนยาว
เพราะนอนยาวเนี่ยพื้นที่สัมผัสพื้นเราจะเยอะเห็นไหมคะภาพเป็นแบบนี้เนี่ย
เวลาทำก็คืออาจารย์ให้แนะนำเป็นแบบนี้ นั่นแหละ อืม เข้าใจ
เพราะมันไหลมาตามพื้นยิ่งถ้าสมมุติเรานอนยาวกับพื้นเมื่อไหร่แล้ว
โหตัวเราสัมผัสพื้นเต็มเต็มเลยก็ให้เขย่งเท้าอย่างนี้ใช่ไหม
ให้สัมผัสกับพื้นน้อยที่สุด ก็คือต้องเขย่งเท้าแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพยายามขดตัวให้เล็กเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
บางคนเราไม่รู้จริงนะอยู่ดีผมมันชี้ขึ้นมาอย่างนี้
ใครจะไปรู้ใช่ไหมยกเลย เป็นฉันฉันก็ถ่ายนะ เปรี้ยงไง ก็ใช่ไง
สุดไปเลย เป็นฉันฉันก็ถ่ายนะเธอใครจะไม่ถ่ายเออตลกตลกคงเนาะคงเสียงดังหัวเราะกันนะเธอ
แม่เป็นคนดีฟ้าไม่ทำลายแม่หรอก เธอบอกว่าหนุ่มเป็นคนเลวเหรอ
โอ้โหไม่ได้คุย คุณไม่โดนฟ้าผ่าหรอก เร็วไป โอ้ โอ้ย ถ้าโดนฟ้าผ่า กับฉัน เร็วไป
เจ้ากรรมนายเวรเขารออยู่เนอะ อ้าวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
พูดถึงนางเอกในประเทศไทยที่ตอนนี้ยังอยู่เนี่ยวันนั้นเป็นรูปชมพู่คุณนายนุ่นคุณนายอ้ำใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นคุณไอ้อ้ำพัชรภาอยู่นะ คุณไอ้อ้ำเนี่ยเขาบอกว่าเรามาดูอันดับ หกอันดับอันดับหนึ่งเป็นคุณไอ้อ้ำอยู่แล้ว
นางเอกไทยที่ค่าตัวสูงสุด คุณไอ้อ้ำเนี่ยตอนหนึ่งน่ะละครนางรับอยู่ตอนละสองแสนห้า อืม
ค่าโฆษณานางรับสิบห้าล้านว่ะ อีเวนต์เนี่ยนางบอกสามแสนแล้วกัน อืมนี่ก็คือคุณไอ้อ้ำ สามแสน
ถ้าหมาตายก็ไม่รับเธอ จริง อันดับสองคือคุณไอชม
ชมพู่อารยาเนี่ยนะฮะเขาบอกละครนางรับอยู่แสนห้า โฆษณาก็ อืม
นางรับอยู่สิบล้านเนี่ยแหละอีเวนต์
ห้า อันดับสาม
ก็เป็นยายาอุรัสยา ละครนางรับอยู่ตอนละแปดหมื่นห้า
แล้วโฆษณานางก็รับสิบล้านนี่แหละอีเวนต์นางก็คิดแสนห้า
แปดหมื่นห้าเพราะอยู่ในสังกัดช่องอยู่แล้วถูกต้องไหมพรุ่งนี้
โฆษณานางรับอยู่เก้าล้านอีเวนต์นางรับอยู่สองแสน
ใหม่เนี่ยถือว่าเป็นนักแสดงอิสระแล้วนางจะไปเล่นกับที่ไหนก็ได้
คุณไอ้ใหม่เนี่ยเขาบอกว่าละครนางรับอยู่แสนห้าต่อตอน
โฆษณานางก็รับอยู่แปดล้านนั่นแหละอีเวนต์นางก็คิดสองแสน
ใบเฟิร์นพิมชนกก็แสนห้าต่อตอนอะไร
โฆษณาแปดล้านแล้วก็อีเวนต์แสนแปดต่องานเราคิดอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นหกนางเอกที่ตอนนี้ อันดับต้นๆของ ประเทศ เมืองไทย

เขี่ยคาชาล่า ฮะคาชา ร่า คาชาร่าคาชา ร่านี่ อ๋อ เมื่อกี้ เป็นเบลล่าก็เลยเป็นคาชา ร่า
มาเยอะไม่เยอะไม่รับโอ้ยไม่รับตก

แล้วเขาบอกว่าส่วนมากต้องนางเอกหรือดาราที่ลงท้ายด้วยสระอาเนี่ยจะ

พัชราภาอารยายาย่า

บ้าคชาพาไม่ได้มีอะไรเลย

คชาคชาพาละครไม่รับเล่น

โฆษณาคือเน้นความถี่

น้อยกว่าแปดเก้าล้านนะแต่เน้นความถี่
ใครบอกค่าตัวเขาสิบเจ็ดล้าน

อุ้ยวันนี้ไม่มีใน ข้อมูล ค่ะจาก ไหนคะ โฆษณาเขา สิบเจ็ดล้าน

ซดมาไอ้ซดอะไรนะไอ้ไอ้บะหมี่อะไรนะ

ซดยังไง อย่าง หนุ่มพูดไปเรื่อยแล้ว บอกว่านี่

ไม่ถึงโอ้

ภาษี เอ๊ะตายนะเนี่ยตายนะเราบอกให้

เห็นไหมคุณเห็นไหมเธอคุณไอ้ปูไปยาฉันบอกแล้วเห็นไหมล่ะ
เตรียมชุดได้ไปงานงานเมืองนอกเมืองนาเขาแล้วนะ

บ่อยๆเลยล่ะ เอามาดาวเอาหน่อยสิ ลูกชิ้นหมูเด้ง ไม่ต้องเต้น คุณไอ้นุ่นเป็นเด็กๆเนาะนางก็เด็กคุณไอ้เจี๊ยบเป็นตั้ง
เขาดูสิ เต้นนางเต้นกันเนี่ยก็สามคน แม่รู้ไหม

ชิ้นหมู ไม่ลูกชิ้นหมูเด้งเห็นปะล่ะไม่เอาดีกว่าเหมือน โอ้ยไม่นะคุณก็แน่นอยู่นะ คนอื่นก็เต้นได้คุณ
เต้นได้คุณลองเออ เธอไอ้ก้องปิยะเต้นไปเถอะนางชอบเต้นเธอ เออก้องปิยะนางชอบเต้น นางก็ชอบ
โอเคพักสักครู่พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะ
ว่าตอนนี้มีซีรีส์ที่เรียกว่ากระแสตอบรับแบบร้อนแรงมากทีเดียว

ก็คนก็แบบไปเทียบค่าตัวของทรงเฮียเคียวนะคะ
หลังจากที่แบบเรื่องนี้มันดังมาก
เทียบกับทรงจุงกิบอกว่าใครที่มีค่าตัวแบบตอนแสดงเนี่ย

ก็มีการเปิดเผยเรทค่าตัวที่ซองเฮเคียวเนี่ย
ได้รับในการแสดงจากซีรีส์เรื่องก่อนหน้านี้นะคะ
ข้อมูลของเขาเนี่ยบอกว่าเธอมีรายได้สองร้อยล้านวอน
ถ้าเทียบเป็นดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ดอลลาร์
ต่อตอนของซีรีส์นะคะต่อตอน
ซึ่งซีรีส์เรื่องหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะสิบหกตอน
จำนวนนี้โอ้โหพี่ลองคิดดูนะ เนี่ยเทียบเท่ากับค่าเฉลี่ยตอน
ที่จอนจีฮยอนนักแสดงหญิงชั้นนำอีกคนได้รับในวงการ

เนาะหนูเนาะ จะเล่นไม่เป็นเออแสนหกคูณ แสนหก แสนหกหนึ่งหกสาม อะผมผมคูณ

เนี่ยดู สิต่อ ตอน แล้วเรื่อง หนึ่งอะ สิบหก ตอนค่ะพี่ตอนหนึ่งอะเนาะเนาะเล่นไปเนาะ ตอนหนึ่งสิบหกตอน
นี่เรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกว่าอันนี้เยอะแล้วถูกไหมคะคือคนก็แบบ เนี่ย แปดสิบเก้าล้าน
เดือนเดียวตั้งชีวิต จริง เลยอะ คนไปแบบว่าลองไปเช็คอะค่ะบอกว่าเอ๊ะระดับตัวแบบนางเอกขนาดนี้
เรื่องนั้นเนี่ยค่าตัว สามร้อย ล้านวอนต่อตอน
กี่กี่ประมาณเท่าไหร่ ก็เมื่อกี้ของซงเฮียวสองร้อยล้านวอน
ทรงจุงกิสามร้อย ล้านวอน ค่ะพี่ สามร้อยล้านวอนนะ ก็ประมาณสักหกล้านกว่า
ประมาณสักร้อยล้านบาท ใช่ซึ่งก็สูงกว่าละครเรื่องก่อนหน้าของเขา
อย่างวินเซนโซวินเซนโซนั้นก็ดังมากถูกไหมคะอันนั้นรับเนี่ยสองร้อยล้านวอนเหมือนกัน
แล้วนางต้องโดนหักไหมเธอ น่าจะโดนต้นสังกัดเนี่ยต้องโดนเนาะ ก็น่าจะโดน
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลย อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะทรงเฮเคียวอะ
ใช่ไหมอย่างทรงจุงกิตอนแรกเล่นเรื่องหนึ่งอะเท่านี้พอมาอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นสามร้อยอย่างเงี้ย
เขาเล่นดีจริงนะมันดูแบบเครียดแค้นมันดูอึนมากตอนนี้ซึ่งสองตอนอะ
ซีรีส์แก้แค้นเลือดสาดเป็นแบบว่าดราม่าเลยของเกาหลีกำลังดังมากตอนนี้
โอเค ไปดูน้องลิซ่าหน่อย นะครับน้องลิซ่าอยู่ไหนนะเดี๋ยวกันนะ อืม
หาก่อนอ่าโอเคนี่นะฮะก็คือเรียกว่าลิซ่าเนี่ยนะครับ
เป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไปแล้วนะครับก็ไม่ว่าน้องจะขยับทำตัวอะไรนะฮะ
ก็จะมีแฟนคลับเนี่ยคอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลา นะครับ
ซึ่งลิซ่าเนี่ยติดอันดับหนึ่งเซเลบไทยเกาหลีใต้ครับที่มียอดการติดตาม เก้าสิบ ล้านคน
โดยเป็นอันดับที่สามของเอเชียนะครับแล้วก็เป็นอันดับที่สิบสี่ของศิลปินหญิงโลก
เยอะมาก สิบล้านอะ สิบล้านแล้ว เยอะมาก มากกว่าประชากรไทยทั้งประเทศ
โอ้โหคนเนอะเลิศภูมิใจแล้วเลิศแม่
เราคิดถึงพลอยเชอร์มานถูกต้องไหมว่าหลังๆคุณไอพลอยเขาประกาศว่าเขาไม่อยากเล่นละครเขาไม่เล่นละครแล้ว
แล้วก็ไปมีความสัมพันธ์ว่าหลังนางก็ไม่ได้มีแฟนเป็น เรียกว่ามีแฟนเป็นใครนะครอดีนใช่ไหม

เขาก็เลยบอกเอ้าหลังนี้ทำไมไม่ค่อยลงรูปคู่กันแล้ว
เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดฮะ เขาได้ลงข้อมูลสมมติว่านางเอกหน้ามั่นเขากิ๊กกับนักร้องแรปเปอร์
พร้อมกับถามความคิดเห็นว่าจะติดอะไรกันไหมถ้าเป็นเรื่องจริง
หลังจากชาวเน็ตเนี่ยเขาได้อ่านข้อความดังกล่าวต่างก็เข้าไปถามไถ่
คำใบ้กันเป็นแถวเลยนะ โดยบางคนก็บอกมีการโปรยคำใบ้ว่าพอ นะก็คือพลอยเชอร์มานเนี่ยแหละ อืม
พชมเนี่ยนะฮะแล้วก็ตททพ ว่าเฮ้ย

เพราะว่าหลังเห็นแบบว่าไปปาร์ตี้กันบ่อย

ก็ไม่ติดเนอะถ้าคู่นี้ติดไหมแม่?
ฉันเพิ่งเจอเขาที่ร้านเหลาเหลาเมื่อวันเสาร์ โต้งทูพี หมูตั้ง ใครเจอใครแม่ กับ อ่าแล้วใครอีก เขามีเพื่อนเขาผู้ชายหมดเลย
อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นมีพลอย ไปไปไหนที่ร้านไหนนะ เหลาเหลาร้านอยู่ตรงนี้ เหลาเหลาแล้วแม่ไปกับใครอะ แล้วแม่ไปกับใคร ฮะ
แก๊งคุณแม่เหรอ ไปแฟนฉันเหรอ ฮะ แจ็คไปกับแก๊งไป

ไปแล้วอีแจ๊คเป็นตุ๊ดไปแล้วทุกวันนี้ อยู่กับตุ๊ดทุกวันเลย
วันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา